นี่เลยค่ะเมนูที่ขอนำเสนอในวันนี้

นั่นก็คือหนังควายจีจีจีจีจี

หน้าหนาวแบบนี้เราก็อยากทานอะไรที่ทำให้เราได้อบอุ่นร่างกายมากขึ้น
อบอุ่นแรกคือเอาหนังควายเนี่ยมาย่างก่อนเลยค่ะครับ

แล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยจิ้มน้ำจิ้ม
แล้วก็ค่อยเคี้ยวละเมียดกินเพราะว่าใช้เวลานานกว่ามันจะขาด
คือสำหรับผมนะ ไอ้แท่งนี้แท่งเดียวนะ กินได้เป็นวันนะ ค่ะ

เออนะคะเพราะว่ามันค่อนข้างเหนียวเลยทีเดียว จริง
พูดถึงที่แห่งนี้ก็คืออยู่ที่พยาวค่ะ
ช่วงนี้เริ่มอากาศหนาวอากาศเย็นแล้วล่ะค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าก็เลยนำอาหารช่วงฤดูหนาวมาขายเพื่อเพิ่มความอบอุ่น
อย่างเมนูนี้ที่บอกไปแล้วว่าขายดีเหลือเกินนะคะ
วิธีการเขาก็จะนำหนังควายจี่ที่ทำมาสะอาดเรียบร้อยแล้ว
เขามีกระบวนการในการล่างในการขูดในการเช็ด
ในการตัดเป็นแผ่นมาแล้วร้อยเป็นพวงแบบนี้
เอามาขายนะคะจากนั้นเขาก็จะต้องใช้ค้อนเนี่ยทุบทุบทุบทุบ
เพื่อให้มันแตกเพื่อให้มันเรียกว่าลดความเหนียว
แล้วจะได้เคี้ยวได้ง่ายมากขึ้นเพราะว่าหนังควายอย่างที่รู้มันก็คือหยาบมากเลยค่ะ
พอย่างเสร็จปุ๊บเนี่ยทุบออกเอาส่วนที่มันไหม้ออกไป
แล้วก็ทำให้มันเคี้ยวง่ายขึ้นจากนั้นหั่นเป็นชิ้นเล็กเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มและผักแบบนี้
เจ้าของร้านค่ะคุณนิกนะบอกว่าเปิดร้านขายหนังควายจีอยู่ที่ริมถนนซุปเปอร์ไฮเวย์
สายเชียงรายนครสวรรค์พิกัดก็คือใกล้สี่แยกป่าแดง
ตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพยาวค่ะ

ขายตั้งแต่ช่วงห้าโมงเย็นเป็นต้นไป

อยากลองดูที่ว่าเหนียวจะเหนียวแค่ไหน

คือถ้าเป็นช่วงที่มันยังเกือบร้อนออกทางอุ่น
ค่ะ เคี้ยวได้ ค่ะ เอามันจะนิ่ม มันจะพอเคี้ยวได้
แต่ถ้าคุณปล่อยให้มันเย็นเมื่อไหร่แล้วก็

อก็ใช่ไงมันก็ต้องกินช่วงที่มันเพิ่งทำสดใหม่
นะเอาเบอร์โทรแล้วกันนะคุณผู้ชมใครสนใจ

ค่ะ ทุกวันนี้ก็ยังกินไม่หมด จริงแถวแถวแพร่
ใช่ยังเก็บเอาไว้ในตู้เย็นอะไรของคุณชิสา